ตำรวจภูทรขลุงในจังหวัดจันทบุรีออกหมายจับอดีตคนขับรถของวัดนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ท่อนไม้ทุบพระครูเจ้าอาวาสวัดสลบที่หน้ากุฏิและอาการสาหัสค่ะ
พันตำรวจเอกเชนนรงค์เหยือกเงินผู้กำกับการสภขลุงจังหวัดจันทบุรีและชุดสืบสวน
นำกระเช้าเข้าไปเยี่ยมอาการของพระครูบุญสมฉันทกโรอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนอุดม
ตำบลบ่อที่ห้องพักฟื้นผู้ป่วยอาคารเทพรัฐโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ
โดยพระครูบุญสมอยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสกระดูกชายโครงหักไปสามซี่
ั้งจมูกหักนิ้วชี้มือด้านซ้ายหักเช่นกัน
หลังจากที่ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคน
สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
ดักใช้ท่อนไม้ทำร้ายทุบตี
และพระครูก็นอนสลบอยู่ที่หน้ากุฏิ
ขณะที่เดินกลับจากประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเก็บหลักฐาน
ก็คือวัตถุพยานจากที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำพยานแวดล้อม
ตลอดจนไปเปิดดูภาพกล้องวงจรปิดภายในวัด
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาขัดแย้งภายในวัด
เจ้าอาวาสกับคณะกรรมการชุดเก่า ซึ่งคณะกรรมการชุดเก่าเจ้าอาวาสมีคำสั่งปลดออกไป หลังจากที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการบริหารเงินวัดไม่โปร่งใสทำให้คนที่ถูกปลดออกไปนี่
เกิดความไม่พอใจและเคยกล่าวอาฆาตขู่ทำร้ายเจ้าอาวาสมาแล้วด้วยค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ขออนุมสารออกหมายจับนายชูศักดิ์เสวยศรีอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นอดีตคนขับรถของวัดซึ่งถูกพระครูบุญสมไล่ออก
เพราะว่าไปพบว่าทำทุจริตเรื่องเกี่ยวกับเงินของวัด
หลังจากที่ตำรวจสืบทราบว่าเป็นคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ
จากขณะถูกทำร้ายพระครูบุญสมสามารถจดจำน้ำเสียง
และรูปร่างของคนร้ายได้เป็นอย่างดีซึ่งลักษณะที่พระครูบุญสมบอกกับตำรวจ
ก็ไปตรงกับนายชูศักดิ์อดีตคนขับรถนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปค่ะ